ที่ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้ไม้หน้าสามตีจนเสียชีวิตนะครับ
ขณะที่เขานำอาหารไปให้หมูภายในฟาร์มในพื้นที่ ตำบลโคกชะงาย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้ละ สองสาม วันก่อนนะครับ
แล้วก็ทีนี้ทางญาติก็กลัวเหมือนกันนะ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ถูกฆ่าตายแล้ว
ที่บ้านของญาติผู้ชายคนนี้ยังถูกเผา นะฮะ
แล้วก็ทางญาติผู้ตายบอกว่า
คนที่ก่อเหตุมาฆ่าญาติของพวกเขาน่าจะเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่

แต่ทีนี้มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องที่เป็นความเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายเฮียน
เพราะว่าเขามีการจัดการเผาศพที่เชิงตะกอนแบบนี้
มีการขอขมามีการขออโหสิขออะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ปรากฏว่าสับปะเหลอมาดูหลังจากที่ไฟมอดไปแล้ว อืม
ร่างยังถูกเผาไม่หมด
มันไม่ไหม้ ค่ะ ใช่ฮะ สัปเหร่อเนี่ยต้องเรียกญาติเนี่ย
มาทำพิธีขอขมากันอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะจุดไฟเผา
แล้วก็ทางญาติและครอบครัวก็มาทำพิธีแบบนี้
บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรนะ ขอให้ไปสู่สุขติ
จากนั้นก็มีการจุดไฟเผาอีกครั้ง
แล้วก็ร่างนั้นถูกเผาจนหมดสิ้นนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ทางญาติบอกว่า
สงสัยจะเป็นวิญญาณเฮียนเขาไม่ยอมไปไหน
เขายังเหมือนอาฆาตแค้นคนที่ฆ่าเขาอยู่นะครับ
ก็คนที่เสียชีวิตคือนายชาลิศขุนรักอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ
ถูกทำร้ายร่างกายถูกคนร้ายใช้ไม้หน้าสาม
ทุบตีจนเสียชีวิตภายในฟาร์มหมู
พื้นที่ที่ตำบลโคกชะงายที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
แล้วก็การเผาร่างของผู้เสียชีวิต
ก็เผากันที่วัดอำภวนารามที่อำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงนะครับ
อย่างที่บอกไปว่าเผาไหม้ไม่หมด
ทำให้ต้องมีการเผาซ้ำถึงสองครั้งนะครับ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังเร่งสืบสวนติดตามตัวคนร้ายอยู่
แต่ก็ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีได้นะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุ
โดยนายชาลิศผู้เสียชีวิตถูกคนร้าย
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
แล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตหวาดภาวะเรื่องของอิทธิพลมืด
เพราะว่าถูกคมคู่ห้ามเอาเรื่องกับผู้ก่อเหตุ

แอบเข้าไปเผาบ้านญาติที่เป็นพยานในคดีนี้ด้วยนะครับ
คดีนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะฮะสาเหตุของการถูกฆ่านะฮะ